หรืออาจจะมากกว่าการโดนถ่ายคลิปหรือยังไงไม่ทราบเจ้าของโรงแรมขนาดเล็กบนเกาะสมุยค่ะ
ก็ทำกิจการอยู่ดีๆแต่ว่าบินเรียกเก็บค่าไฟของรอบนี้เนี่ยสิบเอ็ดล้านกว่าบาทคุณผู้ชมคะ
กี่เดือนกี่ปี เดือนเดียวเห็นเหรอเอามือทาบอกเลยเกิดอะไรขึ้น
สิบเอ็ดล้านกว่าบาทนะคะคุณอภัสนันค่ะพัทรพิสิทธร
เป็นเจ้าของโรงแรมอาราไดซ์นะคะที่เกาะสมุยนะก็โพสต์บอกว่า
ลมจะจับกินไม่ได้นอนไม่หลับค่าออฟพีคปลาเข้าไปห้าล้านกว่าบาท
Off-peak ก็คือค่าไฟช่วงที่ใช้ไฟไม่มากอะค่ะเป็นวันจันทร์วันศุกร์
ช่วงสี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็เสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการ
อะไรประมาณนี้คือช่วงไม่ได้ใช้ไฟเยอะนะคะก็ห้าล้านกว่าบาท
คุณอภัสนันบอกว่าคือเธอเนี่ยเปิดโรงแรมเล็กเป็นอาคารสามชั้น
ยี่สิบสามห้องแล้วลูกค้าพักเต็มอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
มันก็จะมีปั๊มน้ำนะปั๊มในสระว่ายน้ำนะคะ
มีลิฟต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นก็เหมือนโรงแรมทั่วไป
ปกติแล้วเดือนหนึ่งจ่ายค่าไฟไม่เกินห้าหมื่นบาทแต่ครั้งเนี้ยรอบเนี้ย
บินค่าไฟใบล่าสุดเนี่ยเจอเรียกเก็บถึงสิบเอ็ดล้าน
ก็เลยต้องรีบนะคะโทรไปแจ้งการไฟฟ้าช่วยมาตรวจสอบด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีคำชี้แจงนะคะจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกเกาะสมุยแล้ว
บอกว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงานที่ตรวจมิเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
กรอกตัวเลขการใช้ไฟฟ้าผิดช่อง ก็เลยทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นมาก
เดี๋ยวจะมีการแก้ไขข้อมูลใหม่นะคะบิลค่าไฟฟ้าของเดือนกรกฎาคม
ก็จะมีจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ยี่สิบ สตางค์
อันนี้ก็กลับมาสู่ค่าไฟปกติของโรงแรมแห่งนี้ค่ะ น้องพนักงานใหม่
คีย์สลับตำแหน่งกัน อ่า เขาเรียกอะไรอะ
ให้สลับบรรทัดอะไรแบบเนี้ย อืม พอสลับปุ๊บมันกลายเป็นว่า เอ่อ
ตัวร้อยสามสิบสองหน่วยมันก็กลายเป็นเป็นล้านไปเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้บิลใหม่ก็ประมาณสี่หมื่นหกกว่าบาทนะคะ อ่า
ก็กลับเข้าสู่ค่าบินค่าไฟในระดับปกติ สิบเอ็ด ล้าน

ค่าไฟปกติก็ต้องรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาเช็คค่ะ